ที่ใช่รู้ใจคุณ อยากได้

ที่นึงอะ พี่อยากได้ปลาแซลมอน

พี่ต้องขอพวกผมแบบรับเอกครับรับเอก

กินแล้วจะนอนกินแล้วอร่อย
ไอ้ยะใช่เช้า เฮ้ย ใช่
ที่ต้องนำเสนออยากจะบอกว่านี่คือปลากระป๋องปุ้มปุ้ยชูชีปลาแมคเคโรทอดครับผม
ของผมเป็นหอยลายผัดพริกเผา

ร้ายดูฉ่ำมากเลยเห็นไหมครับ

ลองวิเคราะห์ดูว่า อันนี้จะแพงสุดตัดไปเลย อร่อย

ร่อยมากเลยอะมันจะเผ็ดๆผมว่าอันนี้แพงสุด
เอาล่ะถึงเวลาที่คุณต้องตอบแล้วค่ะ
ว่าปลากระป๋องทั้งสามแบบสามรสชาติ
กระป๋องไหนราคาถูกที่สุด

โอเคเอาการ์ดมาให้เป๊กค่ะ
เอาล่ะคุณจะตอบอะไรกับอะไรคะ

คุณเจมส์บอกว่าชูชีส่วนคุณจิ๊บบอกว่าปลาสับ

นี่คือข้อที่คุณไม่เลือกคือหอยลายคุณคิดว่าแพงสุด

นี่คือปุ้มปุ้ยนะคะฉู่ฉี่ค่ะ
และปลาซาดินสับปรุงรสปุ้มปุ้ยค่ะ

และปุ้มปุ้ยพริกเผาหอยลาย

แพงแพง

ให้ให้

และปลากระป๋องปุ้มปุ้ยนะครับ

ราคาถูกที่สุด

เพิ่มขึ้นเป็น แปดพัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
เนาะ นี่จะเดินยังเป็นภาระเลย

แช่แข็ง นะฮะ ค่ะ

บอกได้เลยว่าเป็นราคาที่ถูกมาก
ขืนเป็ดเนี่ยจะอยู่ในเฉพาะสัตว์ปีก

แต่ว่าอันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่สัตว์ครับผม

ของเราจะเดินตัวอ่อนจะบ้าเหรอตัวเธอ
ของผมเนี่ยยี่ห้อเดียวกัน ค่ะ
แต่ของผมเนี่ยเป็นส่วนของบั้นท้ายเป็ด

ไม่มีหัวใจ ของน้านี่หัวใจเป็ด ยี่ห้อเดียวกันแต่เป็นหัวใจเป็ด ทำอะไรก็ได้ ตุนยาจีนก็ได้ ทำไมฮะ อ๋อหัวใจเป็ด ค่ะ โอ้ดี
ผัดกะเพราอร่อยมาก ถูกที่สุด สุดยอด ถูกที่สุด
กิโลกรัมเหมือนกัน นี่ก็หนึ่งกิโลกรัม ผมก็หนึ่งกิโลกรัม ผมก็หนึ่งกิโลกรัมนะผมพูดไปแล้วผมหนึ่งกิโลกรัมผมก็พูด ไม่มีใครว่าอะไรหนูเลยลูก แต่ของน้าถูก ครับ เอาไปเลยครับหลังบ้านเออของผมถูกสุดแล้ว

คุณ คะ คำถามข้อที่สามมูลค่า แปดพัน บาทค่ะ มาถูก สุด
อะไรเป็ดทั้งสามแบบนี้ค่ะ
แบบไหนราคาถูกที่สุด

กลับไปกินตับกินไตกินไส้กินพุงด้านหลัง

เห็นแล้วเมื่อสักครู่นี้การ present จ้า

เพียงแต่ว่าแตกต่างกันในด้านของชิ้นส่วนเท่านั้นเอง

คุณว่าอวัยวะใดถูกที่สุด
แต่ อืม เนาะ อันนี้

ขอเฉลยที่หัวใจก่อนนะคะ
หัวใจเป็ดจากแอโร่ค่ะ

มาที่บ้านท้ายเป็ดน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมเช่นกันค่ะ

ครับ ราคาอยู่ที่

น่าสดชื่น

ต้องแพงกว่าห้าสิบเก้าค่ะ

เปิดตู้เสื้อผ้าเบาๆอะ เดี๋ยวยานอนหลับตื่น
ใครที่ดูรายการแกงป่วนด้วนราคาอยู่ตอนนี้
ก็หยิบโทรศัพท์มือถือหรือกล้องถ่ายรูปของคุณ
ถ่ายรูปของตัวท่านเองกับรายการแกงป่วนด้วนราคา
บนหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
หรือใครที่ดูย้อนหลังก็ถ่ายรูปตัวคุณเองกับหน้าจอแท็บเล็ต
แล้วรอฟังคำถามท้ายรายการ
เรามีรางวัลแจกทุกวันที่รายการออกอากาศ